นี่น้องอาร์มชุติมาเป็นยังไง
นะคะยืนหนึ่งเรื่องความเพจไม่แพ้ใครจริงสำหรับอาร์มชุติมาคุณผู้ชม
ถึงกระสำลักความเผ็ดของน้องเลยนะคุณผู้ชมหุ่นเขาแซ่บมากนะขวัญ
น่าใจมาเต็มแต่ไปส่องแคปชั่นเขาหน่อยไม่แผ่วเหมือนกันค่ะ
เป็นไงคุณตามมาติดติดอีกหนึ่งแคปชั่นนะคะน้องอาร์มบอกว่า
เรียกที่รักจ๋าก่อน เป็นไงหนุ่มๆ เอฟ ซี ตามกันมาเลยนะที่รักจ๋า อ้อนสาอ้อนสาเออนะคะไปดูอีกที่หนึ่งสาวดีกว่านะคะ

โอ้โห สีดำซีทรูค่ะพอให้ได้ลุ้นนะคะ

แล้วแคปชั่นของน้องธัญญานะโอ้โหบอกเลย

แต่เพิ่มดีกรีความแซ่บเข้าไปอีกจ้าแบบนี้
เผลอเก่งเผลอบ่อยเผลออ่อยอีกแล้ว

เกียร์ไม้เรียวพี่อ๊อฟเกียร์ไม้เรียวนะ
นี่ไม่ใช่สาวโสดแล้วนะแฟนเนี่ยนะคะ
แฟนตามตัวก็คือพี่อ๊อฟสุพนัทนั่นแหละจ้ะ

สองสาวนี่มีความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คืออะไรไหม
เสียงดีแล้วก็หุ่นแซ่บเล็กพริกขี้หนู
คุณผู้ชมค่ะสเปคชายไทยสุดยอดเลย
ไม่ได้อ่อยนะปล่อยไปตามธรรมชาติ